คุณผู้ชมมันก็มีเรื่องราวของข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นกับบุคลากรด่านหน้า
ต้องเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าก็คือคุณหมอแอ้มนั่นเองค่ะ

แอ้มถือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์คนแรกของโรงพยาบาลภูมิพล

เขาบอกว่าเป็นหญิงแกร่งแห่งกองบินเลยนะฮะ
เพราะว่านอกจากเป็นคุณหมอแล้วก็มียศทางทหารด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนี่ขณะคุณหมอฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วนะ
ก็ไม่สามารถต้านความร้ายแรงของโควิดสิบเก้า
แล้วที่มันเศร้าสะเทือนใจคือก่อนหน้านี้
คุณแม่คุณพ่อของหมอแอ้มเนี่ย
ก็เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยน้องชายของคุณหมอแอ้มก็เป็นคุณหมอเหมือนกันนะคะ
ชื่อคุณหมอเตี๋ยวคุณหมอเตี๋ยวสิทธิพงศ์ลาพาณิชย์
โพสต์ข้อความเอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ก็เขียนข้อความเอาไว้เป็นการแสดงความอาลัย
โดยที่คุณหมอเตี๋ยวน้องชายเนี่ยโพสต์บอกว่าเคสพี่สาวผม
นาวาอากาศเอกหญิงดรแพทย์หญิงสรัญญาลาพาณิชย์เป็นแพทย์
แม้จะฉีดวัคซีนไปแล้วก็ยังติดเชื้อโควิดแล้วก็เสียชีวิต
หมอเตี๋ยวบอกว่าครอบครัวเราเสียชีวิตจากโควิด

คือคุณแม่ติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
ส่วนคุณพ่อติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
แล้วล่าสุดเนี่ยก็คือหมอแอ้มที่เสียชีวิตนะคะ

เตี๋ยวยังบอกว่าผมคิดว่าผมมีสิทธิ์ที่จะพูดถึงความรู้สึก
และความต้องการที่เห็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศในปัจจุบันนี้นะครับ
ผมเองไม่อยากจะโทษวัคซีนใดว่าดีหรือไม่ดี
เพราะว่าหลายยี่ห้อฉีดครบก็มีเสียชีวิตเหมือนกันครับ
แต่โดยหลักการทางวิชาการที่ยอมรับในหลายประเทศทั่วโลกนั้น
คือหมอเตี๋ยวน้องชายของทางด้านคุณหมอแอ้ม
ก็มีการโพสต์ให้ข้อมูลทางวิชาการออกมาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนต่าง
โดยเฉพาะให้แก่บุคลากรทางการแพทย์นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าอยากเหลือเกินนะครับเราเสียเวลามามากเกินไปแล้ว
กับคำว่ารอวัคซีนที่ได้มาตรฐานนะครับ
เปิดโอกาสให้องค์กรต่างนำเข้าวัคซีนเองเถอะครับ
มีมากดีกว่าไม่มีนะฮะมีมากดีกว่าไม่มีพอนะครับ
น้องชายของคุณหมอแอ้มนะครับ
ก็เป็นการสะท้อนแหละว่าคุณหมออยากให้แก้บางกฎ
เพื่อให้คนไทยของเราได้รับวัคซีนที่ได้มาตรฐาน
ครับ ซึ่งเรื่องนี้นะฮะก็ต้องแสดงความเสียใจนะครับ
ต่อการจากไปของบุคลากรทางการแพทย์ท่านหนึ่งนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะฮะในส่วนของ กองทัพเองเพราะว่าคุณหมอท่านนี้
ท่านก็อยู่ในกองทัพใช่ไหม
เรื่องนี้นะครับพลอากาศโทนายแพทย์อนุตระจิตตนันนะครับ
ซึ่งเป็นประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กด้วยแจ้งข่าวการเสียชีวิตของคุณหมอแอ้มนะครับ
บอกว่าวันนี้ทราบข่าวจากการจากไปของหมอแอ้ม
นาวาอากาศเอกหญิงแพทย์หญิงสรรญาและรู้สึกใจหายมาก
คือได้ทำงานกับน้องเรื่องการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลกองบินสี่
และยกย่องชื่นชมแบบนี้ครับ
บอกว่าแอ้มเป็นหญิงแกร่งอารมณ์ดีตัดสินใจได้เด็ดขาด
เป็นผู้นำที่ลูกน้องรักสามารถนำทีมจนโรงพยาบาลกองบินสี่ตาคลีนครสวรรค์เนี่ยนะฮะ
และแอ้มอยู่โรงพยาบาลกองบินมานานมากเพิ่งจะกลับมาที่โรงพยาบาลภูมิพลไม่นานนี้เอง
น่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพลคนแรกที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
เป็นหมอรังศรีรักษานะครับแต่ก็มีความเสี่ยงกับการเป็นโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
เหมือนบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอยู่ทุกคน ขอให้น้องไปสู่สุขติในสัมปรายภพ
และแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยซึ่งรับรู้ข่าวกันมาอยู่แล้ว
ว่าครอบครัวของหมอแอ้มก็ก่อนหน้านั้นเสียชีวิตทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่
แล้วก็มาเสียคุณหมอแอ้มไปอีกคนหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะก็มีการเผยผ้าเอ่อเผยแพร่ภาพแชทของหมอแอมเป็นการสู้ถึงวินาทีสุดท้าย
ก่อนที่จะจากไปจริงนะเพราะว่าในแชทเนี่ยคุณหมอเขียนเอาไว้บอกว่า
ของการสูญเสียยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ทุกครอบครัวที่สูญเสียจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ